หน้าที่มีชายสามคนเขาไปดื่มเบียร์อยู่หน้าร้านขายของชำสักพักหนึ่ง
มีชายชะกันสักประมาณสี่คนไปรุมทำร้ายร่างกาย
จนบาดเจ็บหนีกันกระเจิดกระเจิงนะครับ
สุดท้ายทั้งสี่คนนั้นถูกออกหมายจับเรียบร้อยแล้วนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สมุทรสาคร
อันนี้คลิปที่เกิดเหตุต้นเรื่องเกิดขึ้นค่ำวันที่แปดธันวาคม
หน้าร้านขายของชำบริเวณซอยเอกชัยสองสมุทรสาครเนี่ยฮะ
โอ้โหเขาก็นั่งดื่มเบียร์กันอยู่สักพักลุมเลยฮะเอาไม้กวาด ตีเอาขวดเบียร์เอาโอ้สารพัดทีเดียว อืม
ชายชะกันขี่จักรยานยนต์ไปจอดถือมาทั้งไม้ทั้งปืนรุมทำร้ายชายสามคน
ตั้งวงดื่มเบียร์ที่ร้านขายของชำ
ยังไม่พอนะเดินไปในร้านชักปืนขู่ผู้สูงอายุและเด็กด้วยบอกว่าอย่ามายุ่ง ห้ามยุ่งนะฮะ
รวมไปถึงผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยไปสอบปากคำนะครับ
อันนี้คือชายที่โดนทำร้ายนะครับ
โดยผู้เสียหายเป็นถูกกลุ่มวัยรุ่นทำร้าย
มีสามคนบอกว่าขณะเกิดเหตุนั่งดื่มเบียร์กันอยู่
ไม่นานมีกลุ่มวัยรุ่นตามคลิปบุกเข้าไปทำร้ายถามหาคนเสื้อแดงอยู่ที่ไหน
ซึ่งคนแสดงที่กลุ่มวัยรุ่นถามหาก็คือเพื่อนในกลุ่มที่ขอตัวกลับไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับไม่อยู่
จากนั้นกลุ่มชายชะกันที่มาเนี่ยไม่พูดพร่ำทำเพลง
รุมทำร้ายเอาไม้ตีชกต่อยจนวงแตกวิ่งหนีกันคนละทิศคนละทาง
บางคนวิ่งเข้าบ้านของร้านขายของชำล็อกประตูไม่ให้คนตามไปได้
ก็ถูกตามไปทำร้ายเหมือนกันนะใช้มีดฟันที่หลังแล้วก็ใช้ปืนข่มขู่
คนในบ้านบอกว่าไม่ให้ช่วยนะ ส่วนชายที่สวมเสื้อแดงซึ่งเป็นเพื่อนในกลุ่มเนี่ย
ที่ถูกกลุ่มชายชะกันตามหาตัวเปิดใจบอกว่า วันที่เกิดเหตุเนี่ยเขาสวมเสื้อแดง
มานั่งดื่มกับเพื่อนๆและขอตัวกลับก่อนยืนยันนะไม่รู้จักกับกลุ่มชายชะกันกลุ่มนี้ที่ก่อเหตุมาก่อน
ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครมาก่อนแล้วก็ไม่เคยไปแซวผู้หญิงตามที่เป็นข่าวในโซเชียลว่า
หญิงข้างบ้านเป็นแฟนของกลุ่มชายกลุ่มที่ไปทำร้ายเขาที่หาว่าเขาไปพูดแทะลงไปจงไปจีบ
ไม่รู้จักไม่ได้ไปแซวนะฮะเอาไปฟังเสียงหน่อยครับ

ยืนยันนะไม่ได้แซวผู้หญิงข้างบ้าน
ก็มากินเบียร์ตรงนี้ประจำเลยยังงงอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น
งงงกันไปจากนั้นทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปบ้านที่เกิดเหตุ
ก็เป็นร้านขายของชำในซอยเอกชัยสองร้านนี้ครับนี่
อยู่ตำบลมหาชัยจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ก็ไปพูดคุยกับชายสูงวัยที่ถูกกลุ่มวัยรุ่นใช้ปืนขู่ว่าห้ามไปยุ่ง
อืม นะเขาก็เล่าบอกว่าเนี่ยขณะที่เกิดเหตุเนี่ยนอนดูทีวีอยู่ชั้นล่างกับภรรยากับหลานอีกสองคน
ได้ยินเสียงเหมือนคนทะเลาะกันเสียงดังก็วิ่งลงไปดูพบว่ามีชายคนหนึ่งวิ่งเข้ามาหลบที่บริเวณหลังบ้าน
อีกคนวิ่งขึ้นไปบนบ้าน เออจากนั้นก็มีชายถือปืนมาวิ่งตามมาอีกสามคน โอ้โหคือหนีตายอะค่ะ
โดยคนที่ถือปืนเดินเข้ามาขู่บอกว่าอย่ามายุ่งนะ ไปฟังเสียงของคุณลุงคนนี้นะครับ
ผมสู้แล้วผมเห็นหลานโดนเตะโดนถีบแบบว่าไม่ไหวแล้วมันเกินไปแล้วอะ
ตอนนั้นเขาเตะหลานด้วยเหรอคะคนที่เตะด้วยถีบด้วย
ไม่วางผมวางผมจะเอาอะไรสู้อะถ้าเกิด มันก็เลยคว้าอีกเล่มหนึ่ง

คว้าอีกคว้าอีกเล่มหนึ่งคว่าง
ไปฟันก่อนฟันคนฟันคนนั้นก่อน
มันแต่ไม่เข้านะ ไม่รู้มันติดกระเป๋าหรือเปล่าเขาพายกระเป๋าด้วยนะ ไม่เข้าเลย
เนี่ยจากคำบอกเล่าของคุณลุงเนี่ยหลานเขาสองคนที่ที่อยู่ในบ้านเนี่ย
ถูกชายกลุ่มนี้ทำร้ายด้วย ไม่ยุ่งยังไงไหวล่ะคะ
กระทืบด้วยนะฮะเขาไปเกี่ยวข้องอะไรด้วยถึงทำแบบนี้นะฮะ
แล้วก็เหมือนจะเอามีดฟันคุณลุงด้วยบอกอย่ามายุ่งนะ นะฮะนะครับใช่
ทีนี้ล่าสุดสารออกหมายจับแล้วสี่คนรู้ชื่อแล้วครับ
นายบัญชาไข่เพชร นายณัฐพงศ์กปินชรานนท์ นายภูสิทธิ์เมฆสวัสดิ์
แล้วก็นายเจดเมฆสวัสดิ์อยู่ระหว่างการติดตามตัว
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนี่ใบหน้าครบถ้วนทั้งสี่คนนะฮะ
ก็อยากรู้ว่าสาเหตุไปทำร้ายเขาทำไมเพราะว่าก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยว
ไม่ได้เกี่ยวข้องและไม่รู้จักกันมาก่อน นั่นน่ะสิ